คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้น

เมื่อมีคนร้ายที่ขี่รถจักรยานยนต์

แต่ว่ายังแข็งใจขับเข้าโรงพัก
เพื่อขอความช่วยเหลือจากตำรวจได้

ขณะคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ไล่ยิงรถเก๋ง
ที่มีนายอมตะปินเจริญเป็นคนขับ
และนายสุทธิศักดิ์ด้วงประเสริฐนั่งอยู่ด้านข้าง
นายอมตะถูกยิงท้ายทอยหนึ่งนัด
แต่แข็งใจขับรถไปจนถึงสภ.เมืองฉะเชิงเทรา
ขอความช่วยเหลือก่อนล้มฟุบหน้าห้องร้อยเวร
ตำรวจรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธร
ส่วนนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

ยกปืนขึ้นยิงไปที่รถเก๋งคันสีน้ำเงินของผู้บาดเจ็บ
ก่อนที่รถเก๋งจะขับไปขอความช่วยเหลือที่โรงพัก
ถือเป็นการกระทำที่อุกอาจกลางเมืองในช่วงกลางวัน

ก่อนเกิดเหตุนายอมตะชวนไปร่วมงานวันพ่อ
ในโรงเรียนที่บุตรสาวของนายอมตะเรียนอยู่
เสร็จแล้วได้ขับรถไปตามถนนพาณิชย์
มาถึงบริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาถนนพาณิชย์
นายอมตะมองกระจกด้านหลังเห็นคู่อริขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
จึงคว้าโทรศัพท์มือถือออกมาบันทึกภาพวิดีโอ
เป็นจังหวะเดียวกันกับคู่อริขี่รถตาม
ควักปืนออกมากระหน่ำยิงหลายนัด
มีเสียงนายอมตะร้องขึ้นมาบอกว่าถูกยิง

กระทั่งมาถึงหน้าสพเมืองฉะเชิงเศร้า

แล้วก็รีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางเมืองช่วงกลางวันแสก
สร้างความตกใจให้กับชาวบ้านจำนวนมาก
พอรถเก๋งเองก็ไปเฉียวชนทั้งรถตุ๊กๆและรถมอเตอร์ไซค์
สร้างความกลาหลพอสมควร

นตอนนี้มันยิงกันเลย เออเห็นแต่แบบว่า เออ

จะยิงกัน แต่อันนี้มันไล่ยิงกันมาเลยได้ยินเสียงก็รู้ว่าเขายิงนก นก อืม เออ

น้ำเงินเสียหลักไปชนตุ๊ก

ตรงนี้เราก็กระโดดกระโดดเนี่ยอาสักพักมีมอเตอร์ไซค์ปังปังปังปังปังมาแล้วก็ตายหลบแล้ว
ชุดสืบสวนลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ
ตรวจพบปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มิลลิเมตร

ซึ่งจากการสอบสวนนายสุธิศักดิ์
รวมถึงพยานหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

ผู้ก่อเหตุคือนายสรรยูอ่อนใจเอื้อ

ส่วนสาเหตุน่าจะมาจากนายสรรยูเข้าใจว่า
นายอมตะซึ่งเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน

สืบสวนได้ไปติดตามตัวที่บ้านพัก
แต่ไม่พบตำรวจจะรวบรวมหลักฐาน
ขออนุมัติศาลจังหวัดฉะเชิงเทราออกหมายจับต่อไป
ส่วนอาการของนายอมตะตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน